สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ยังคงต้องเจอกับอากาศร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันจะมีสายฝนเข้ามาดับร้อนได้บ้าง
แต่ว่าฝนที่ตกบางจุดบางพื้นที่อาจจะแรงหน่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นฝนที่เกิดจากการประทะกันระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนที่คาดการณ์ว่าจะเกิดแบบนี้
ในช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์เป็นต้นไปไล่ตั้งแต่พื้นที่ภาคอีสานไปภาคเหนือ
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางดังนั้นแต่ละจุดแต่ละพื้นที่
เมื่อเจอกับสภาพอากาศแบบนี้ฝนมีโอกาสตกมากน้อยแค่ไหน
จุดไหนเป็นจุดที่ต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเป็นการคาดการณ์ของกรมบุตุนิยมวิทยา
อย่างที่บอกเลยครับว่าในช่วงตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับ
ต่อเนื่องไปเลยนะครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นไปนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าขนอง
ละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ที่สำคัญครับมีการเตือนเรื่องของระวังลูกเห็บ
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
มีโอกาสการเกิดลูกเห็บตกในบางพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคนะครับ
ภาคกลางครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ครับต้องระวังนะครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงมีเตือนเรื่องของลูกเห็บด้วย
ภาคตะวันออกครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ก็ยังเตือนเรื่องของลูกเห็บด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
มาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้างนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับ

ส่วนฝั่งอันดามันครับช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองก็อยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
กรุงเทพมหานครครับช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศ
ซึ่งโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
ซึ่งถ้าเกิดอากาศร้อนจัดต่อเนื่องก่อนหน้านั้นในบริเวณที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่ต้องระวังนะครับ
เรื่องของลมแรงฝนที่ตกอย่างหนักอาจจะเกิดขึ้นได้
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ